จากความน่ากลัวของพญามัจจุราชแล้วก็ไปดูแบบอะไรที่แบบเพลินตาสบายใจหน่อย
ยังอยู่ดีแต่ว่าขอใช้ชีวิตควบคู่กับธรรมชาติไปด้วย
จะสบายใจสบายอุราขนาดไหน
เราส่งเรือนขวัญลงพื้นที่แล้วจ้า
ยามราตรีมีจันทร์นั้นเคียงคู่
ยามเช้าตรู่สุริยันมาส่องแสง
แดดยามบ่ายส่งประกายให้มีแหง
ยามแมลงมีเจ้าบ่เหงาเลย

ได้อยากได้ ข้อยอยากได้

พี่เขียวสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ

ได้ข่าวว่ามาทำไล่ทำนาแถวนี้
ทำสวนค่ะ มาทำสวน

โด่งดังเป็นพลุแตกสำหรับบทเจ้ยในแยมยโสธร

เน็ตเขียว ความสามารถรอบด้านมีผลงานอย่างต่อเนื่อง
ส่วนเรื่องชีวิตส่วนตัวเป็นคนบ้านชอบอยู่กับธรรมชาติ
ล่าสุดมาเที่ยวบ้านใหม่เนื้อที่สามไร่ครึ่ง
หลีกจากเมืองกรุงมามุ่งทำสวนปลูกผัก
ก็อยู่กลางทุ่งนาไปเลยสิคะ

ก็อยู่ตรงนี้ท่ามกลางบรรยากาศนะคะ
จะออกชอบบรรยากาศบรรยากาศสวยมีท้องนาท้องไร่
มันจะเสียวตอนที่เขาตัดข้าวแล้วเผาเลย

ที่คือเขาเคี้ยวกันอื้อตอนเด็กอะ

พันธุ์นี้ก็จะเป็นพันธุ์กรอบครับผม

กินกันค่ะ

อากาศไม่ได้หนาวฟันออกปากได้ไงอะ
เปผลไม้จากประเทศอินโดนีเซีย
หรือจะเป็นเบาบับต้นไม้จากแอฟริกา
เพราะอยากจะทดลองว่าเอามาปลูกในบ้านเราแล้ว

นอกจากความสุขจากการปลูกต้นไม้เลี้ยงไส้เดือนแล้ว
การมาอยู่กลางทุ่งก็ต้องมีรายได้เสริม
เพิ่มเติมก็คือห้องอัดเสียง
ได้คู่ชีวิตมาดูแลอย่างพ่อใหญ่แจ๊ค
พร้อมเปิดให้บริการร้องไปชมวิวนาไปอุ้ยมันชื่นใจอยู่นะ
คุณ อันนี้คือพี่แจ๊คก็เป็นคนที่ทำเบื้องหลังมาตั้งนานแล้วใช่ไหมคะ ใช่ค่ะเขาเกาะเองแล้ว
เลาะเองเลย เกาะเองเมากาวอยู่นะคะเมากาวอยู่สามวัน

หน้าให้อยู่อย่าเสียงไม่ให้เพลงอะไรดีอะ
ตัวตึงโคราช อะขอสักขอสักท่
ขอสักท่อน ดูดูสมปิดูดูยมันนังขมกโอ้ก็กลักมาดูยาหมงมายาหมงมาว่ายาหมง

ต้องเติมพลังพี่เจเน็ตเลยเตรียมกับข้าวไว้ให้

กับเมนูไข่เจียวชะอมไร้หนามน้ำพริกกะปิ
วิธีเด็ดที่ถูกต้องนะคะก็เด็ดไปเนาะ
ใบ ใบทิ้งทิ้งตะกร้า เก็บไว้
กินกันว่าบ้านละคุณ
พี่เขียวค่ะจะบอกว่าพี่เขียวมาอยู่ที่นี่ค่ะ
งานในวงการพี่เขียวก็ไม่ได้ลดน้อยลงใช่ไหมคะ

บางคนชอบคิดว่ามาอยู่บ้านนอก
มามีชีวิตแบบนี้เออไม่ทำแล้ว

เพราะว่าเราต้องมีงานเราต้องสำรองไว้
เพราะว่าวันหนึ่งข้างหน้าถ้ามันไม่มีงานจริง
เงินที่เราสำรองไว้มันจะมีผล
ที่ยังทำงานได้อยู่

แล้วหุ่นเหินยังรีวิวสินค้าได้
โอ้ยใครจะวางมือทุกอย่างเป็นเงินหมดค่ะ

ทุกคนต้องต้องหาความสุข
ความสุขของเราคือการทำงานกับธรรมชาติ

เจอกับธรรมชาติปั๊บมันก็จะมีความสุข double

เคยเห็นพี่เขียวทำศัลยกรรม

เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ
ไปไหว้พระที่ฮ่องกงแล้วกลับมา

อยากสนใจ Foxy Eye ไหม
เปลี่ยนโงเห้งแล้วก็ลดอายุหน้าเด็ก

แต่ยืนยันไม่ได้ติดศัลยกรรมนะคะ

ของคนสมัยนี้ที่อยากจะดูดี
แต่ที่ทำประจำก็คือการทำบุญค่ะ
รับเลยว่าเข้าวงการมูเตลู
พอลูกสาวพญานาคธัญญาอาสยาม

จึงเกิดความศรัทธาและความเชื่อค่ะ
การลงนะก็เหมือนการทำบุญอย่างหนึ่ง
ได้ความสบายใจได้ความ เย็นใจ

ใครที่ไปลงนะก็ต้องมีศิลป์
ต้องไม่บวชน้ำลายลงพื้น

ก็จะมีสิ่งที่ให้เราจดจำรักษาใช่

ทั้งในวงการบันเทิงนะกับชีวิตส่วนตัว

วงการบันเทิงก็เรามีงาน
เราก็ทำแล้วก็ดูบทที่มันเหมาะกับตัวเราอะไรอย่างนี้

ที่ทำกับข้าวให้ทานมาเปิดบ้านพาชมสวนด้วยนะคะ

ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ